สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ได้ฟังประกาศกันมาจากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับว่า
แน่นอนนะครับเรายังคงมีโอกาสเจอฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกนะครับ
แต่แน่นอนครับฝนที่ตกลงมาตั้งแต่เข้าสู่ฤดูร้อนเกือบทุกอาทิตย์ที่เป็นผลพวงมาจากพายุฤดูร้อน
แล้วก็ฝนที่ตกมาหนักในช่วงนี้เองทำให้ตอนนี้เองครับปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ตอนนี้ครับปัจจัยหลักที่เอาฝนเข้ามาในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนี่เองนะครับ
กระจายฝนเข้ามามาเจอแนวภูเขาตรงนี้ครับดังนั้นกลุ่มฝนส่วนใหญ่ในตอนนี้นะครับจึงเบี่ยงขึ้นไปเข้าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแทนนะครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับดังนั้นภาคเหนือภาคใต้ในระยะนี้ฝนยังคงมีการตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนอกจากนี้เองครับช่วงเย็นเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นช่วงที่ลมมรสุมค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสลมนั้นเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ
เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แต่ยังไม่คงที่มากนักนะครับจึงยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนแน่นอนครับ
ในช่วงเย็นลมก็จะแรงหน่อยหนึ่งนะครับจึงสามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
วันที่สามถึงวันที่หกครับมีการคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แน่นอนแผลลงมาทุกครั้งก็จะเอาฝนจากบริเวณทางตอนบนแผลลงมาด้วย
ซึ่งฝนที่มาในครั้งนี้ก็จะเป็นฝนที่มาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยนะครับ
บริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามจะมีห่อมฝนหย่อมหนึ่งก่อตัวขึ้นนะครับ
ฝนหย่อมนี้นั้นก็จะหอบฝนมาเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะอีสานตอนล่างภาคตะวันออกใครอยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ช่วงวันที่สี่วันที่ห้าต้องระวังหน่อยฝนตกเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีจุดต่างเหล่านี้ครับ
ต้องระวังกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับปริมาณน้ำนั้นเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

จุดแรกนะครับสถานีคลองมหาชัยวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ
จุดต่อไปก็คือสถานีบางประกงนะครับสถานีเมืองชัยนาศจังหวัดชายนาฏ
สถานีเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครที่สถานีห้วยแร้งจังหวัดตราดนะครับ
แล้วก็ที่บริเวณเมืองยาราจังหวัดยาลานะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เองใครที่อยู่บริเวณตามแนวตลิ่ง
ตามแนวรุ่มน้ำต่างคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ